เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ

เจ้าตัวก็รู้สึกผิดเพราะรักเมียมาก
กระสุนที่เข้าร่างเมียไปที่เมียเจ็บเนี่ย
มันเจ็บสักแค่ไหนเลยยิงตัวเองด้วยค่ะ
ยิงขาตัวเองไปสองนัด สืบไปสืบมาเขาบอก เจ๊งบิตคอยน์น้อยใจเมียขอเลิกนะคะ

สักพักนี่ประตูเปิดแล้วแล้วผู้หญิงฝ่ายหญิงวิ่งหนีออกมาแล้วบอกช่วยด้วยนัดที่สามก็ดังขึ้นมาอีก และภาพต่อจากนี้เนี่ยก็จะเห็นเป็นภาพที่ฝ่ายหญิงเนี่ยวิ่ง
ไม่รู้เลย
คนเจ็บชื่อคุณไหมนะคะวิ่งหนีออกมาจากบ้านโดยมีนายเหน่งสามีวิ่งตามออกมานี่มาแล้วเห็นไหม
มองอยู่ปุ๊บวิ่งแล้วค่ะวิ่งตามออกไปเลยค่ะ
ปรากฏว่าไปถึงเนี่ยมีชาวบ้านช่วยคุณไหมเอาไว้แล้วนายเหน่งก็เลยวิ่งกลับบ้านไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงเกือบเกือบบ่ายสามเมื่อวานนี้นะคะ
คุณไหมได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าท้องไปหนึ่งนัดนะคะ
กระสุนเข้าลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่คือลำไส้เนี่ยพังแล้วก็แตกค่ะ
ขาขวาก็โดนกระสุนเข้าไปอีกหนึ่งนัดด้วย
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะอยู่ในการดูแลแพทย์ค่ะ
นายเน่งก่อเหตุเสร็จพอเห็นคนช่วยเมียตัวเองแล้วเนี่ยก็กลับเข้าไปขังตัวเองอยู่ในบ้าน
หกชั่วโมงกว่าได้จนสองทุ่มยี่สิบยอมมอบตัว
แล้วปรากฏว่า เขายิงต้นขาซ้ายตัวเองจนเจ็บด้วยนะคะ
ตำรวจก็ถามว่าแล้วยิงตัวเองที่ขาทำไม
เน่งบอกว่าอยากจะรู้ว่าที่เมียโดนยิงมันเจ็บขนาดไหนก็เลยลองยิงตัวเอง
ตำรวจก็ต้องคุมตัวส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าแหมเป็นเป็นผู้บาดเจ็บด้วย
แล้วก็นำตัวกลับไปควบคุมตัวที่สพออุทัย
สอบปากคำเสร็จก็คุมตัวในเหน่งไปฝากขังที่ศาลวันนี้นะคะ
เจ้าตัวไม่พูดอะไรเลย เวลานักข่าวถามอะไรเนี่ย
เจ้าตัวก็ทำแค่พยักหน้าหรือสายหน้าในการตอบคำถาม
นักข่าวถามบอกเสียใจไหมก็พยักหน้า
ถามบอกจะไปยุ่งกับชีวิตเขาอีกไหมก็สายหัว
ถามว่ารักมากไหมบอกรักมาก
เมื่อเช้าค่ะญาติก็นำอาหารแล้วก็ยาไปเยี่ยมในเหน่งนะคะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปที่เกิดเหตุนะคะได้วงจรปิดบ้านตรงข้ามมา
นี่ค่ะ เที่ยง ยี่สิบแปด นาทีเห็นคุณไหมพูดคุยกับนายเหน่ง

คือคุณไหมแจ้งจับสามีตัวเองค่ะที่งัดเข้ามาในบ้านของเธอ
แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็พากันไปโรงพักสพออุทัยลงบันทึกประจำวันเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้
ต่อเนื่องนะคะวงจรปิดบ่ายโมงยี่สิบหกนาที

นี่จะเห็นคุณไหมกับนายเหน่งเนี่ย
ไปที่สพออุทัยเพื่อลงบันทึกประจำวันหลังจากที่เรียกตำรวจไปที่บ้าน
ตำรวจก็พาทั้งคู่มาไกล่เกลี่ยกันที่โรงพัก
ทั้งสองฝ่ายก็ลงบันทึกประจำวันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก
ใช้เวลาไกลเกลี่ยอยู่แค่ประมาณสิบนาทีเองนะคะ
แล้วในเหน่งก็เดินทางกลับตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง

คุณหมายก็เดินไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าโรงพัก
ก่อนจะขี่รถกลับบ้านตอนเกือบบ่ายสองค่ะ

บ่ายสองโมงห้าสิบสามนาทีวงจรปิดเพื่อนบ้าน
จับภาพของคุณไหม
เดินสะพายกระเป๋าออกมาหน้าบ้าน นี่ค่ะ โดยไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะ เหน่งอยู่ในบ้านเธอนะ อืม

เธอก็ไม่รู้เรื่องเลยเธอก็เดินออกมาจากบ้าน จนกระทั่งบ่ายสองโมงห้าสิบหกนาทีค่ะ
เสียงปืนปั้งแรกก็ดังขึ้น

แล้วก็จะเห็นคุณไหมเนี่ยวิ่งออกมาจากบ้านนะคะ
แล้วก็จะเห็นในเน่งวิ่งตามออกมา

ซึ่งระหว่างนั้นในเน่งก็ขังตัวเองอยู่ในบ้านแล้ว
แล้วก็ยิงปืนสองนัดใส่ขาตัวเอง
กู้ภัยที่ตกใจก้มหลบเสียงปืนกันใหญ่เลย

สิ
นี่ค่ะ กู้ภัยก็ตกใจเอายังไงล่ะทีนี้ปืนมาจากไหนอีก
เรายังได้วงจรปิดจากร้านค้าในหมู่บ้านด้วยนะคะจับภาพคุณไหมค่ะ
ที่วิ่งหนีไปทางหน้าหมู่บ้านแล้วก็มีในเหน่งสามีวิ่งไล่ตามมาติดติดนะคะ
ขอดูวงจรปิดที่ร้านค้าในหมู่บ้านหน่อยนะคะ
เป็นวงจรปิดร้านค้าร้านส้มตำก็เป็นทางผ่านในหมู่บ้าน
นี่นี่คนเจ็บวิ่งมาวิ่งเท้าเปล่ามาเลยอะค่ะ วิ่งหนีมาแล้วก็เดี๋ยวสักพักจะเห็นในเหน่ง
อยู่ในเน่งวิ่งตามมาแล้วเห็นไหมครับวิ่งตามมาเลยนะคะ
ส้มตำในหมู่บ้านก็เห็นคนเจ็บเดินผ่านไปแบบระแวงหลังเลยค่ะหันหลังมองกลัวในเหน่งจะตามมา
ถ้าสังเกตทางซ้ายเห็นไหมมีรอยปื้นนั่นคือเลือดนะคะ
กระสุนคือเข้าท้องเธอนะคะนั่นน่ะ แล้วก็จะยังเห็นในเหน่งเดินตามมาด้วยในตัวนี้แหละ
นี่แต่ตามมาสักพักน่าจะเห็นว่ามีคนช่วยเหลือภรรยาตัวเองแล้วก็เลยหยุดแล้วก็เลี้ยวกลับไปที่บ้านค่ะ
เมียกลับไปแล้วแล้วก็อีกมุมหนึ่งจะเห็นคนเจ็บวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วก็มีพลเมืองดีขี่รถพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล นั่นค่ะไปแล้วนะคะเสื้อสีเขียวซ้อนท้ายไป
เราได้คุยกับพี่ชายคุณไหมนะคะก็บอกน้องสาวเนี่ยคบหากันเน่งมาเจ็ดปีแปดปีแล้ว
จนมารู้ว่าในเน่งเนี่ยเอาเงินเก็บที่เก็บด้วยกันมากับน้องสาวเจ็ดแสนบาท
ผู้หญิงที่ไหนจะรับได้พี่บอกน้องผมก็ต้องขอเลิกไง
เพราะรับพฤติกรรมไม่ได้ก็เลิกกันมาได้สามเดือนแล้ว
เน่งก็ตามมาง้อขอคืนดีแล้วก็ชอบงัดเข้าบ้านแบบนี้

โอ้โหนี่ผมตกใจมากไม่คิดว่าถึงขั้นจะเอาปืนมาไล่ยิงน้องสาวแบบนี้อะ

ให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วครับน้องผมพูดให้ฟังนะครับ
ให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วให้โอกาสหลายครั้งก็ทำเหมือนเดิมอีกครับ
น้องผมก็เลยเลิกครับไม่ใช่ว่าน้องผมให้โอกาสน้องผมให้โอกาสนะครับ
มันก็มาวนเวียนมามางัดห้องเข้าหลายครั้งแล้ว
ผมก็แจ้งความสามสี่ครั้งนะครับคุยกับผมพูดดีนะว่าจะเลิกกันด้วยดี
น้องผมก็ปางตายแล้วครับอยู่ไอซียูผ่าตัดลำไส้พังหมด
กระสุนข้างหนึ่งเสียดหัวใจแต่ตอนนี้เข้าไปลำไส้หมดแตกหมดเลยครับ

ถ้าเกิดผมยิงเมียผมตาย
ผมก็ว่าจะยิงตัวตายตามเหมือนกัน

แต่ไม่ได้บอกตำรวจนะว่าเล่นบาคาร่าด้วยอะ
กลัวเมียนอกใจง้อขอคืนดีก็ไม่ได้ก็เลยก่อเหตุ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่า
ข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ อ่าท่านผู้ชมครับ